แสดงถึงความความคืบหน้า
ขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะว่า
จะแสดงถึงความสามัคคีของคนในชุมชนแล้ว
ยังพูดถึงอานิสงส์ทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
รูปลักษณ์นะแล้วก็จะมีตุง ช่อน้อยตุงใจ ที่เราเห็นที่เราปักเห็นน่ะ
เช่น ตรงสิบสองราศี ตรงสิบสองราศีเนี่ยก็คือตรงที่คนเกิดแต่ละปี
ปีเกิดของตัวเองอย่างที่สองก็คือเป็น ตุงเอาโชคเอาชัย
ทำแล้วก็มีโชคมีชัย ตุงต่อมาอีกก็ทำเพื่ออุทิศให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว
ทรายทุกเม็ดได้หลอมรวมเป็นเจดีย์ทรายที่สวยงาม รายล้อมด้วยตุงล้านนาหลากสี
มีความเป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงประเพณีสงกรานต์ในแบบฉบับล้านนา
กว่าจะมาเป็นเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชาแบบนี้ทรายต้องนำขึ้นมาจากกลางลำน้ำน่าน
แล้วขนขึ้นเกวียน นำมาก่อเป็นเจดีย์ทรายตามวัดต่างๆ
ชาวน่านปฏิบัติแบบนี้มาช้านาน
คนขนทรายมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีอันดีงาม
ตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนา เมื่อเราเข้าวัดก็นำเศษดินทรายติดเท้าออกไป
ในหนึ่งปีจึงถือเลิกงามยามดีในวันขึ้นปีใหม่
ขนทรายมาคืนวัด ก่อเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชา
ประเพณีนี้มีสืบทอดเพียงอยู่ในประเทศไทยและลาวเท่านั้น
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน